ดูความคืบหน้าคดีที่มีแฟนสาวของนักร้องดังวงบางแก้วนะฮะ
ก็คือบอลนะฮะเขาเป็นฝาแฝดกันวงนี้
ใช่ค่ะ บาสกับ บอล บาส กับบอลทีเนี้ยบอลบางแก้วเนี่ยเขามีแฟนสาวชื่อว่าน้องเบนซ์
บอลบางแก้วอายุสามสิบสี่เบนส์อายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่บ้านของบอลบางแก้วเนี่ยทำให้เบนส์แฟนสาวเสียชีวิต
อยู่ในกองเพลิงนะครับบนชั้นสองของบ้าน
ทางฝั่งครอบครัวของน้องเบนส์ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาติดใจ ค่ะ
ติดใจว่าไม่น่าจะเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้
จากการสูดควันจากเพลิงไหม้อะไรเข้าไปจนเสียชีวิต
น่าจะมีเหตุเรื่องของฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่ะ
เพราะว่าพ่อของน้องเบนส์เนี่ยบอกว่าลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่า
ถูกบอลบางแก้วแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย บอกว่าลูกสาวอะ
กลับบ้านมาทีไรร้องไห้ประจำเลยแล้วก็มาเล่าให้พ่อฟัง
แล้วคืนวันเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านอยู่กันหลายคน นะ ค่ะ
มีชั้นล่างกับชั้นบน บอลบางแก้วก็อยู่ อืม ใช่
ทำไมคนในบ้านช่วยเหลือลูกสาวตัวเองไม่ได้
ทั้งทั้งที่สภาพของบ้านมันก็ไม่ได้สลับซับซ้อน
แบบที่ว่าโอ้โหถึงขั้นจะบุกเข้าไปฝ่ากองเพลิงเข้าไปช่วยไม่ได้
หรือว่าเบนส์ทำไมถึงหนีออกมาไม่ได้ เพราะว่าระยะทางจากในห้องน้ำออกมานอกห้อง
มันก็ไม่น่าจะไกลหรือว่าลำบากนักในการที่จะวิ่งออกมาในช่วงระยะเวลาขนาดนั้น
หรือชั้นสองลงมาชั้นล่างก็ไม่ได้สูงมากนัก
ถ้าคนจะแบบโอ้โหหนีเพลิงไหม้จริง หนีตายจริงจริงอะ
ทำไมไม่กระโดดลงมา สภาพศพก็มีลักษณะน่าสงสัยหลายอย่าง
นี่นะฮะอันนี้คือความติดใจสงสัยของทางฝั่งครอบครัวของน้องเบนส์นะครับ
ก็เลยมีการไปขอความช่วยเหลือด้านคดีความจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเพื่อจะขอให้ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
เข้ามาทำคดีนี้แทนสพคูคศจังหวัดปฐุมธานีซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่
บ้านของนายบอลบางแก้วหรือว่านายพงเพชรสินสุวรรณเนี่ย
อยู่ที่ปฐุมธานีนะครับ วันนี้นายบัญญัติสินอนันตระกูล
แล้วก็ครอบครัวของน้องเบนส์นะครับในบัญญัตินี่เป็นพ่อของน้องเบนส์
เดินทางไปที่เทศบาลตำบลลาดสวายไปประชุมติดตามความคืบหน้า
เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวคือนางสาวสุภานีนะครับ
มีนายอัจฉริยะเดินทางไปด้วยนะครับ และวันนี้ครับ
ระหว่างที่กำลังจะเดินเข้าห้องประชุมกันในเทศบาลนะครับนายบัญญัติพ่อของน้องเบนส์
ตอนที่ได้เจอกับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่ลงมาดูคดีนี้ให้
เนี่ยฮะเข้าไปหาพยายามจะก้มกราบเลยนะครับอ่า
พลตำรวจโทอำพออำพลบัวรับพรนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พ่อของน้องเบนส์ก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวผมด้วย
ผมรักลูกสาวคนนี้มากผมเชื่อว่าลูกสาวของผม
ถูกกระทำให้เสียชีวิต ขณะที่พลตำรวจโทอำพลท่านก็รับปากนะครับ ค่ะ
บอกว่าจะช่วยคลี่คลายปมความสงสัยให้กับทางครอบครัวนะครับ
เพราะก็เข้าใจหัวอกของผู้สูญเสีย ยอมรับว่าถ้าตัวเองเป็นฝ่ายสูญเสีย
ก็อยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแบบที่นายบัญญัติกำลังร้องขออยู่ในขณะนี้
หลังจากนั้นทั้งหมดก็เข้าไปประชุมเรื่องของคดีกันนะครับ
เกี่ยวกับความติดใจสงสัยต่างนะครับมีคณะทำงานของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็ตำรวจสพคูคศมาร่วมหารือด้วยหารือกันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าทิศทางการคลี่คลายข้อสงสัย
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเบนส์นั้น
ทางครอบครัวของน้องเบนส์ได้มอบหมายให้นายอาชิริยะเป็นผู้ดำเนินการ
อาจริยะได้ร้องขอให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนทั้งหมดใหม่เลยทั้งหมดเลยนะฮะ
โดยให้คณะทำงานของตำรวจภูทรภาคหนึ่งเข้ามาทำคดีแทน
เพราะไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสพคูคศ
นายอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้เขามีข้อมูลจากอดีตแฟนเก่าของบอลบางแก้ว
คน ที่จะเป็นพยานสำคัญในการยืนยันได้ว่า
เคยถูกในบอลบางแก้วทำร้ายร่างกายเป็นประจำ ค่ะ
โดยนายอัจฉริยะบอกว่าตำรวจจะต้องช่วยในการคลี่คลายปมก็คือหนึ่ง
เบนส์ เสียชีวิตเพราะอะไร ค่ะ
สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่บ้านของบอลบางแก้วนั้นเกิดจากอะไร
ตอนนี้ยังไม่ขอไปไกลถึงขั้นที่ว่าใครทำให้เบ้นตาย
แต่อยากรู้ก่อนว่าเบ้นเสียชีวิตเพราะอะไร
กับเกิดไฟไหม้ที่บ้านของบอลบางแก้วขึ้นได้อย่างไร

ส่วนเรื่องการชนะสูตรพลิกศพนะครับที่ในตอนแรก
อาจริยะบอกว่าโรงพยาบาลภูมิพล บกพร่องไม่ยอมผ่าชนะสูตร

นั้นนายอัจฉริยะได้ออกมากล่าวขอโทษนะครับโดยบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด

แต่ความจริงแล้วได้ผ่าแล้วแล้วก็ส่งผลให้กับตำรวจไปแล้ว
ก่อนที่ทางญาติของน้องเบนส์จะส่งศพของน้องเบนส์
ให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจผ่าพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทางโรงพยาบาลภูมิพลที่คุณหมอนะครับ

ว่าไปออกข่าวว่าทางโรงพยาบาลภูมิพลไม่ได้ผ่าชนสูตรพลิกศพ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาส่งผลมาให้ทางสภคูคศแล้วนะครับ
จริงแล้วคือยังไม่มีผลแพทย์แม้แต่ใบเดียว
คือเราขอเปลี่ยนตัว ชุดพนักงานสอบสวนสืบสวน นะครับ
ให้เป็นภาคหนึ่งทำแต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่งท่านก็โอเค นะครับ
เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเลขคดีก็ออกที่สภคูคศเหมือนเดิม
ในทีมงานของภาคหนึ่งมีศักยภาพมากกว่าพื้นที่
เรามีพยานที่เป็นแฟนแฟนเก่า หลายคนนะครับ
ยืนยันว่าพฤติกรรมนะครับของเขาเนี่ย
เวลาที่เขาโมโหเนี่ยในบ้านนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย
จะมีการทุบตีนะครับแฟนหลายคนนะครับที่เลิกกันไป
เรามีพยานยืนยันอยู่แล้ว ซึ่งทางพ่อของน้องเบ้นนะคะ
ก็ออกมาชี้แจงหลังจากที่ บอลบางแก้วเนี่ย
ออกรายการโทรทัศน์แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่เบนซ์เก็บเสื้อผ้ามาที่บ้านของเขา
มาอยู่กับเขาเนี่ยเพราะว่าถูกพ่อและครอบครัวจับล่ามโซ่
แล้วก็ทุบตีเป็นประจำค่ะซึ่งบอลบางแก้วก็ยังยืนยันในรายการด้วยนะคะว่า
ไม่เคยทำร้ายร่างกายเบ้นเลย พ่อของน้องเบ้นเนี่ย
ยกมือขึ้นมาเลยนะคะยกมือขึ้นมาประนมเลย
ไหว้สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
มันคือความจริงทุกประการเพราะว่าก่อนที่ลูกจะตาย
ลูกก็มาระบายให้ฟังเป็นประจำว่าถูกแฟนหนุ่มก็คือบอลเนี่ยแหละ
ทำร้ายทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ส่วนกรณีที่ถูกกล่าวหาว่า
พ่อจับลูกสาวล่ามโซ่ไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ยพ่อบอกมันจะเป็นไปได้ยังไง
หัวอกคนเป็นพ่อรักลูกทุกคนไม่มีทางทำกับลูกสาวแบบนั้นแน่นอน
ออกข่าวไปด้วยความจริงถ้าถ้าสิ่งที่ผมพูด
ได้ยินจากน้องเบ้นเนี่ยผมไม่ได้เอามาเปลี่ยนคำพูดเลย
ผมเล่าจากที่ลูกสาวผมเนี่ยกลับมาบ้านด้วยความโศกเศร้า
มาเล่าให้ผมฟังผมรักเขาจะตายผมจะไปกักขังเขาทำไมครับ
ผมมีแต่ว่าลูกเขารักลูกไม่จริงนะ
ลูกลูกร้องไห้กลับมาทุกครั้งเลย ผมเป็นพ่อ
ผมก็ต้องสอนลูกให้มีสติ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเบ้นเองก็ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือเขา
บอกให้เขาพาออกจากบ้านหลายคนอาจจะเห็นแชทไลน์แล้ว
เพราะว่าพี่ชายก็เอาแบบแชทไลน์เปิดให้โลกโซเชียลดูเลย
ว่าข้อความที่น้องส่งมาบอกว่ายังไงบ้างบอกว่ากำลังมาใช่ไหมต้องมารับนะถ้าเขาไม่ยอมไปต้องพาเขากลับบ้านให้ได้นะ
อืมนี่คือสิ่งที่เบ้นไลน์มาบอกในในมือถือของพี่ชายที่ผู้ชายเปิดให้ดูนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าวัน วันนั้นเนี่ยเขาไปที่บ้านหลังเกิดเหตุจะไปรับเบนซ์ ก็ถูกบอลแฟนหนุ่มกันเอาไว้ไม่ให้เบนซ์กลับ
พี่ชายของเบ้นก็เลยบอกว่าตำรวจอยากเอาโทรศัพท์ของเขาแล้วก็ของน้องสาวไปตรวจสอบเลยก็ได้
ความจริงมันกระจ่างจะได้รู้ไปเลยว่าใครกันแน่ที่โกหก
โทรมาหาผมครับให้ให้ไปรับที่บ้านพี่บอล ผมก็ขับรถไปรับน้องพอถึงพอถึงสถานที่บ้านเขาอะครับเบนก็บอกเดี๋ยวลงมาหา
แล้วก็พี่บอลเขาก็ลงมาแทนน้องผม แล้วก็น้องผมก็วิ่งตามพี่บอลลงมาพี่บอลไม่ปล่อยให้ออกจากบ้านครับแล้วก็ดึงแขนน้องผมไว้
แต่ว่าในมุมของบอลบางแก้วที่ไปให้สัมภาษณ์กับ สื่อนะ เขาก็ยืนยันด้วยหลักฐานการสนทนาทางแชทไลน์ต่างๆกับแฟนสาวก็คือเบนซ์เหมือนกัน ว่าเขาเนี่ยไม่เคย ค่ะ อืม

เขานี่แหละเป็นคนที่

ออกมาจากบ้านของพ่อเพราะว่าพ่อเนี่ยกักขังเบนส์เอาไว้ เนี่ยนะฮะ
สองมุมก็เลยยังไม่ตรงกันนะครับอ่า
เอาเป็นว่าเรื่องการคลี่คลายคดีนี้นะครับเพื่อให้ทางครอบครัวของฝ่ายน้องเบนส์ที่เสียชีวิต
กระจ่างถึงสาเหตุการเสียชีวิตพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ยืนยันว่าขณะนี้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเข้ามาทำคดีนี้แทนสภ.คูคตแล้วนะครับ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งเป็นหัวหน้าทีมสืบสวน
โดยบอกว่าการให้เปลี่ยนชุดทำงานทำคดีนี้
ไม่ได้หมายความว่าสพคูคศบกพร่องในหน้าที่นะครับ
แต่เมื่อทางครอบครัวร้องขอบวกกับเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็เลยเข้ามาดำเนินการแทน
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้ตำรวจยังไม่สรุปนะครับ
ว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่บ้านของบอลบางแก้วนั้น
มาจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือว่าการวางเพลิง
หรือว่าการเกิดเพลิงไหม้นั้นเกิดจากจุดใดของบ้าน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้รายงานผลสรุป

ผลการชนะสูตรศพของน้องเบนส์ทั้งสองโรงพยาบาลขณะนี้
ยังไม่มีออกมาเป็นลายลักษณอักษร
แต่ได้สั่งการให้คณะทำงานตรวจสอบทุกข้อสงสัย ไม่ว่าจะเป็นปมเรื่องเพลิงไหม้
ทิศทางของกลุ่มควัน ว่าลอยมาจากทางใดจนนำมาสู่การที่น้องเบนส์สำลักควันในห้องน้ำจนเสียชีวิตหรือไม่
ทั้งหมดให้ชัดเจนภายในเจ็ดวันนะฮะอันนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกนะครับว่า
ให้ชัดเจนภายในเจ็ดวัน ส่วนจะเรียกบอลบางแก้วและอดีตแฟนสาวคนต่างๆที่ให้ข้อมูลกับทางนายอัจฉริยะ
ว่าเคยถูกบอลบางแก้วทำร้ายร่างกายมาให้ปากคำหรือไม่เดี๋ยวทางชุดทำงานชุดใหม่
ก็จะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมเป็นกรณีต่อไปนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่า ก็คงต้องรอดูกันนะฮะ
อย่างน้อยก็อีกเจ็ดวันนะครับที่ทางตำรวจบอกเอาไว้ ครับอืมก็อย่างที่ บอกก็ต้องรอทั้งเรื่องของผลการชันสูตรด้วย
สรุปแล้วเนี่ยเหตุการณ์เสียชีวิตจริงๆคืออะไร ถ้าตรงนั้นกระจ่างมันก็น่าจะ ครับ
ไขปัญหาไขปมกันได้อีกหลายปมเหมือนกันนะคะ